คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข่าวดีของสาวเต้ยจรินพรกันบ้างนะคะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะคะสำหรับการคว้าปริญญาโทของเต้ยจรินพรในคณะสังคมศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ซึ่งเธอก็เลือกเรียนตามความสนใจของเธอเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเต้ยเนี่ยเป็นดาราสาวนักอนุรักษ์คนหนึ่งของวงการเลยนะ
สิทธิ์ที่เธอเลือกทำก็เป็นเรื่องของเต่ามะเฟืองค่ะแถมยังประกาศข่าวดีนี้ในวันเต่าโลกก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
เจ้าตัวยอมรับเลยนะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเกือบถอดใจไปหลายครั้ง
เพราะงานในวงการบันเทิงหนักมากถ่ายละครเจ็ดวันรวดแต่ช่วงหยุดโควิดที่ผ่านมาก็มีเวลาได้ปั่นงาน
ในที่สุดก็สำเร็จเข้าเส้นชัยเตรียมเป็นมหาบัณฑิตสมใจนะคะ
มกลางเพื่อนพ้องในวงการและเหล่าแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเลือกเรียนตรงกับความสนใจของตัวเองนะคะคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งสาวคุณภาพของวงการบันเทิงเลยแหละนะสำหรับเต้ยจรินพรนะ ใช่แล้วล่ะค่ะเอาล่ะเดี๋ยว